จิ๊บจะฟังนะ โอ้ค่ะค่ะ

โอ้โหคุณผู้ชมบีบหัวใจเหลือเกิน

โอ้โหอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวานคุณผู้ชม
ชนประสานงาแบบนี้เลย

เออก็นี่แหละ ครับอยู่หน้าวัดพระบาท ยู่พับอะ
น้ำทิพย์ที่อำเภอภูพาลจังหวัดสกลนคร
พระท่านฮะไปช่วยเหลือออกมาครับ

กระบะแบบมีคอกชนประสานงากับรถกระบะสี่ประตู

เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเลยอะ
หลังเกิดเหตุหลวงพี่ยุทธ์นะครับพระลูกวัดพระบาทน้ำทิพย์เนี่ย

อยู่ในรถกระบะสี่ประตูเป็นผู้หญิงอายุประมาณสักสี่สิบได้

เป็นเพศชายอายุสักสิบเดือนได้
หลวงพี่ยุทธ์คุณผู้ชมเข้าไปเอาเด็กออกมาจากอ้อมกอดของแม่
บอกว่าจะช่วยเอาเด็กออกจากรถแม่พยักหน้าครับ
รับรู้นะ แม่พยักหน้ารับรู้นะฮะหลวงพี่ก็ค่อยๆเอาเด็กออกจากอ้อมอกแม่มานะครับ
เด็กเนี่ยพบว่าขาหักสองข้างสิบเดือนขาหักสองข้างคุณผู้ชมนะครับ
แล้วก็ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลภูพาน
จากนั้นไม่นานพอหันไปดูแม่เด็กแม่เด็กสิ้นลมไปแล้วครับ
นอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกคนคือคนขับรถกระบะสี่ประตู

กู้ภัยก็อุปกรณ์ตัดทางมาเนี่ยครับแล้วก็ส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน
ต่อมาหลวงพิยุทธ์เอาคลิปเหตุการณ์
มาลงเฟซบุ๊คเพื่อจะแชร์ให้ญาติของผู้ที่ประสบอุบัติเหตุได้รู้

ยังแสดงความรู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ

พี่จิ๊บจะฟังนะ ว่าค่ะค่ะ